คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่นักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้

แบบนี้แหละเวลาถลึงที่น่ากลัวเหมือนกันนะนะคะ
ก็เลยโดนมองว่าเป็นดาราน่าดู
จนคนเข้าหน้าไม่ติดค่ะอันนี้จริงหรือเปล่าคะพี่ตอง
เราก็จะบอกทุกคนบอกว่าคือจริงพี่เป็นคนตลกนะคะ
คือแต่ถ้าเฉยๆบางทีดูนะมันแอบดู

ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเกรงใจพี่นะคะ
คือถ้าพี่เล่นไม่ดีมันยังไม่ใช่บอกพี่ได้เลย

หน้าดุอะถ้ายิ้มตายิ้มด้วยค่ะ

ไม่มีอารมณ์ก็ดุกันทุกคนนะคะ
แต่คอนเฟิร์มนะคะว่านักแสดงสาวคุณต่องนั้น
ใจดีจริงค่ะให้สัมภาษณ์พี่แจ๊กกะรีนเป็น
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศเป็นกันเองมากเลยนะคะ

ว่าฝากเตือนนักแสดงรุ่นลูกหลานค่ะ

รู้จักการตรงต่อเวลาก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
แล้วก็ยังให้ข้อคิดได้น่าฟังมากเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
นักแสดงทุกคนเนี่ยมันมันต้องทำเหมือนกันหมด
ก็คือต้องมีวินัยต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง

สำหรับพี่เนี่ย คือพี่พี่เต็มที่กับทุกเรื่อง
คือไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยช่องเบอร์นี้เบอร์นั้นเราจะได้

มันต้องมีวินัยเราไม่ได้ทำงานคนเดียว

ซึ่งเขามาเซตแต่เช้าไม่ใช่เอออ้างรถติด
ถ้ารู้ว่ารถติดก็เผื่อเวลาสิง